ศเนี่ยจะไประงับเหตุทะเลาะวิวาสนะครับ

ปรากฏว่าไปถึงแล้วคงตั้งใจจะระงับเหตุนั่นแหละ

ไปล็อกเอาเด็กอายุสิบสามนะฮะ

หนึ่งในนั้นมีการทุบหลังอึกเข้าด้วย
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็น

ละอสมาวิ่งหนีแล้ว

เกิดเหตุวัยรุ่นยกพวกทะเลาวิวาสกันบนถนน

ศท่านก็มานำกำลังเข้ามาระงับเหตุ

น้องกัปตันเด็กชายอายุสิบสามปี

เห็นวัยรุ่นสองกลุ่มขี่รถจักรยายนมา
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันที่หน้าอำเภอ

กลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะกันมันวิ่งหนีไปแล้ว

มาจับน้องเขากับเพื่อนเขาที่กำลังเล่นกันอยู่

เอาเท้าเหยียบกลางหลังยังไม่พอ
ใช้ปืนสั้นทุบหลังไปอีกหนึ่งอึ๊ก

พี่ผมไม่เกี่ยว
เอาลองฟังน้องเล่าหน่อย
ผมวิ่งเล่นกับเพื่อนสองคนพอดีว่าผมเดินมาแล้วมีพวกสองกลุ่มตีกัน แล้วอยู่ดีผมก็โดนล็อกผมก็หมอบอย่างนี้ผมคุกเข่าลงเขาก็เอาปืนกระแทกหลัง
ผมพอเขาได้ผมหลังผมเสร็จผม
หมอบเขาก็เอาเท้าเหยียบหลังผมผมบอกว่าอย่าทำ
ผมผมเรียนอยู่ อย่าทำผมแล้วเพื่อนก็บอกเข้ามาบอกว่าอย่าทำอย่าทำน้องผมน้องผมครับ แล้วได้บอกไหมว่าเราเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร บอกไปแล้วครับ ผมบอกแล้วครับ
บอกว่าผมไม่เกี่ยวผมมาเดินเล่นเฉย

แล้วเพื่อนก็เข้ามาเขาก็เลยปล่อยไป
หลังเกิดเหตุครับน้องกัปตันนะครับ
ก็รีบไปเล่าเหตุการณ์นะฮะให้ย่าฟัง
ซึ่งทั้งแม่กับย่าพาไปเลยไปสพวังน้อยเลย
ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

เชิญทั้งนายเริงศักดิ์สุธิเลิกอายุสี่สิบเจ็ดปี
คนนี้แหละอศที่ถูกกล่าวหา
แล้วก็ครอบครัวของน้องกัปตันย่าก็มาพ่อแม่ก็มา

หลัดอำเภอบอกว่าจากการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
ถ้าผิดก็ลงโทษไปตามกฎตามระเบียบ
ด้านนายเริงศักดิ์อศชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ช่วงที่ออกมาระงับเหตุมันโพลเพลโพลเพลครับ
แล้วก็เกิดการชุนละมุน กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ต่างวิ่งหนีไม่รู้ใครเป็นใครจังหวะนั้น
จึงคุมตัวคนที่อยู่ในรัศมีใกล้เคียงเอาไว้ก่อน
แต่เมื่อทราบข้อมูลก็ได้ปล่อยตัวไป
จนมีข่าวว่าอศทำร้ายเด็กเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ได้ทำร้าย
แต่ลักษณะนั้นเป็นการระงับเหตุเป็นการระงับเหตุแต่ยังไงก็ตามก็ขอโทษผู้ปกครองขอ
เปิดเผยหลังทำความเข้าใจกัน บอกยอมรับคำขอโทษนะ แต่ยังเคืองอยู่ ยังเสียความรู้สึกอยู่ อืม
ทำลูกฉันน่ะนะเพราะลูกยังเป็นเยาวชนนี่
ลูกจะเขาเรียกอะไรอะมันจะฝังใจไหม
ฝังใจไหมกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับส่วนเรื่องคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมาย